ส่วนเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านนะคะที่จังหวัดบุรีรำค่ะ
ไฟไหม้บ้านเนี่ยโอ้โหเสียหายทั้งหลังเลย

น้องสาวเจ้าของบ้านอยู่ดีมีอาการเหมือนกับผีสิงค่ะ
คล้ายกับว่าเป็นวิญญาณของบรรพบุรุษเจ้าของบ้านเดิมอะ
มาเข้าสิ่งร่างแล้วคล้ายกับตำหนิว่าทำไมไม่ดูแลบ้านให้ดี
ปล่อยให้บ้านไฟไหม้ได้ยังไงลองดูอาการเธอนะคะ
นี่คืออาการของนางน้อยเนธสูงเนินอายุห้าสิบสี่ปี
น้องสาวเจ้าของบ้านที่ถูกไฟไหม้
ในพื้นที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
เหมือนกับผีสิงวิญญาณเข้าร่างอะไรแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่แล้วคล้ายกับว่าพูดออกมาในลักษณะที่ว่าทำไมไม่รักษาบ้านเอาไว้ให้ดี
ปล่อยให้ไฟไหม้ได้ยังไง
ทีนี้ค่ะคือเหมือนกับว่าบ้านเนี่ยของนางสาวกฤษณาหานสุวรรณ
เป็นบ้านเครื่องปูนครึ่งไม้แล้วไฟไหม้มันลุกลามรุนแรงมากอะนะคะ
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้

ตัวนางสาวกฤษณาที่เป็นเจ้าของบ้านบอกว่าบ้านหลังนี้เธออยู่กับหลานอีกสามคน
เกิดเหตุตอนเช้าส่งหลานไปโรงเรียนกันหมดแล้ว
จังหวะที่กำลังจะไปวัดกับน้องสาวแต่น้องสาวขอเข้าห้องน้ำก่อน
จังหวะนั้นได้ยินเสียงดังพลึบมาจากชั้นสองของบ้าน
สักพักเปลวไฟมาแล้วก็ลุกลามเร็วมาก
รีบตะโกนบอกน้องสาวว่าไฟไหม้ไฟไหม้แล้วก็รีบเข็นรถจักรยานยนต์ออกจากบ้านเพื่อหนีเอาตัวรอดกัน
นางสุรางหานสุวรรณอายุหกสิบสองปี
น้องสาวเจ้าของบ้านก็บอกว่าจังหวะกำลังเข้าห้องน้ำ
ได้ยินเสียงว่าไฟไหม้ไฟไหม้ก็เลยรีบออกมาจากห้องน้ำอย่างรวดเร็ว
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่ามันก็มีเรื่องแปลกเหมือนกัน
คืนก่อนหน้าที่ไฟไหม้ฝันว่ามีคนมายืนมองดูบ้าน
มีย่าทวดก็คือบรรพบุรุษที่เป็นเจ้าของบ้านเดิมโผล่มาบอก
บอกว่ามึงก็ซื้อหวยสิ เก้าสิบ ภาพซ้ายมือคือย่าทวดนะคะ
ที่มาเข้าฝันนะคะบอกว่าก็ซื้อหวยสี่เก้า
อันนี้คือฝันก่อนบ้านไฟไหม้ อ่า
ทีนี้ค่ะตัวนางน้อยน้องสาวเจ้าของบ้านอีกคน
ที่มีอาการคล้ายวิญญาณเข้าสิ่งร่าง
ก็เล่าให้ฟังว่าตอนไฟไหม้เนี่ยตกใจทำอะไรไม่ถูก
สักพักรู้สึกร้อนเหมือนจะเป็นลมแล้วก็ไม่รู้สึกตัวเลย
ไอ้ที่ร้องพูดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยจำไม่ได้เลยว่าพูดอะไรบ้าง
ญาติมาบอกค่ะว่ามีอาการผิดปกติเหมือนวิญญาณเข้าร่าง
เธอก็เลยบอกว่าเอาจริงนะเธอสนิทกับย่าทวดมาก

ทวดได้เขียนอวยพรใส่กระดาษให้ให้ร่ำรวยอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เลยเอาไปเคลือบพลาสติกแล้วพกติดตัวเอาไว้ตลอดเวลา
ก็เลยเชื่อว่าที่มีอาการแบบนี้
อาจจะเป็นเพราะว่าย่าทวดท่านรักสมบัติ
เลี้ยงลูกสิบสองคนมาสร้างบ้านด้วยน้ำพักน้ำแรงโดยไม่เป็นหนี้ใคร
ย่าทวดคงจะเสียดาย
บ้านหลังที่ยะทวดสร้างขึ้นมาแล้วมาถูกไฟไหม้เสียหายหมดเลย
ฉันก็ไม่รู้ตัวดิเปิดประตูไปก็อ้าว
ก็เลยมาเปิดประตูแล้วก็เปิดประตูหลังม่านก็มีความรู้สึกเจ้าของร้องไห้
เรามาเปิดอีกข้างมานี่ก็เลยวีดปาดขึ้นมาเลย
หลานขับรถเขามาถามหลานว่าอุ้ยได้กินแป้งไหม
เพื่อนบอกว่าได้กินเองทำไมเออยายมาหา
แล้วตอนแรกเราคิดว่าเราจะคิดไปเองใช่ไหม?
แต่จะคิดไปเอง จะปุ้ยอะเอากินแป้งเออ
ยายมาหาแต่ว่าก็เสียใจอยู่ที่ไม่ได้คุยกับแกไง
ก็เลยนึกเสียใจอยู่ว่าไม่ได้คุยกับแกแกคงจะรับรู้เนาะ
เรื่องแปลกที่นางน้อยน้องสาวเจ้าของบ้านมีอาการแปลก
ก็มุมนึงนะคะแต่ไฟไหม้บ้านคือหมดเลยพี่อุ๋ย
คุณผู้ชมไม่เหลืออะไรเลยแต่ก็ยังเคราะห์ดีนะ
ที่ทุกคนในบ้านมีสติแล้วก็หนีออกมาได้
ทันไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ